อันนี้ไม่รู้จะหาคำตอบได้ไหมนะคะ

แล้วบางทีเราก็แหมอยากได้ที่พึ่งทางใจใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันเธอเป็นนักธุรกิจอะนะคะ
เธอก็ทำธุรกิจมาก็ดีนั่นแหละประสบความสำเร็จนั่นแหละ
แต่แหมบางทีเรื่องของหัวใจเรื่องของความรัก

เธอมีสามีหมอดูบอกว่าสามีนอกใจนะ
เหรอ อุ้ย สามีมีคนอื่นนะ ต้องทำพิธีเรียกสามีกลับมา

อย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยมานอนกับหมอดู
ตอนแรกตอนแรกแรกเนี่ยเขาจะเริ่มไล่ไล่ step ไปก่อน step แรกเนี่ยคือกอดจูบลูบคลำ ในชุดนอนก่อน เออ เฮ้ย
สเต็ปที่สองแก้ผ้าหมดเลย สเต็ปที่สามมีอะไรกันเลย

และเสียค่าหมอไปเนี่ยที่รู้จักกันมาเนี่ยสิบสี่ล้าน

คือเธอบอกว่าเธอโดนหลอก

บอกว่ามีหมอดูที่มีสำนักอยู่

หลอกลวงให้เธอหลับนอนด้วย
อ้างบอกว่าจะแก้คุณสัย
แล้วก็หลอกตุ๋นเงินเธอไปสิบสี่ล้านบาท

หรือมีใครเคยเจอแบบนี้ลองฟังดูนะคะ

ปลายปีหกสี่ผ่านทางโซเชียล

เสียค่าดูครั้งแรกสามร้อยบาท

ต้นปีหกห้าเธอซื้อบ้านย่านดอนเมือง

หมอก็มามาถึงยังไม่ทันดูบ้านนะ

หน้าดูหมองนี่คุณถูกคุณสัยปะเนี่ย

นี่ช่วงหลังรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยอะค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นสิ่งฝันเห็นสิ่งลี้ลับด้วย

ห้องนอนค่ะ ไปที่ห้องนอนชั้นสองทำพิธีกันแบบสองต่อสองให้ใส่ชุดนอน หมอนั่งเก้าอี้ อ่า
และให้เธอนั่งตักหมอหันหน้าเข้าหากัน

หมอเลยบอกมางั้นมาอีกเดี๋ยวให้นั่งสมาธิให้ไหว้พระที่สำนัก

สังเกตเห็นว่าในสำนักเนี่ยมีรูปหมอดูคนนี้
ถ่ายคู่กับดารานักการเมืองกันเยอะมากเลย
รู้สึกว่าดูน่าเชื่อถือแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า
คือดาราเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ
คือเป็นภาพที่เจอที่สำนักเฉย
คือบางทีคือเขาอาจจะไปขอถ่ายรูปด้วย

บอกว่าก็เหมือนเห็นดารามากันเยอะก็เลยเชื่อถือ
หรืออาจจะไปเจอที่อื่นก็ได้ถ่ายที่อื่นก็ได้

อาจจะไม่ได้เคยไปอะไรหรอกที่สำนัก
มีคุณกบสุวนันมีแม็กเอเอฟอะไรอย่างเงี้เธอก็รู้สึกว่าเชื่อถือ

ทำเหมือนเดิมอะก็คือให้นั่งนั่งตักหันหน้าเข้าหากันอะ
แล้วก็ให้ทำเหมือนที่ทำกับสามีกอจูบรูปคำอะไรต่างนานานั่นน่ะ
เธอก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันคงเป็นวิธีการรักษา อืม

สามีคุณนอกใจคุณนี่คุณรู้ตัวไหมเนี่ย

เธอ ตกใจมากแล้วก็เสียใจมาก
เพราะตอนนั้นสามีเธอทำงานเยอะมากเลย
เยอะจนกระทั่งไม่มีเวลาให้เธอเลย
หมอเลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมแก้ให้
มาเดี๋ยวผมลงของเรียกให้สามีกลับมา
ด้วยวิธีการสมสู่
คือให้เธอมาถอดเสื้อผ้าแล้วก็มีอะไรกันกับ

เธอบอกว่าเธอทำอะไรไม่ถูก

รอบสองคิดว่า

รอบสามทำอะไรไม่ถูก

หลังจากนั้นแปลกมากเลยพี่อุ๋ย
หมอดูคนนี้ยุโยงให้เธอตัดขาดกับสามี
ไหนบอกจะลงของเรียกให้สามีกลับมาไง

หลังจากเลิกไปแล้วหมอคนนี้ก็บอกว่า
คุณคุณต้องคบหากับผมเหมือนผัวเมียนะ
เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วสามีคุณจะกลับมา

ซึ่งไอ้ตลอดระยะเวลาไอ้แก่คุณสัยลงของไปมาหาสู่อะไรต่างนานาเนี่ย

ทุกครั้งที่ไปเนี่ยไม่เสียหลักพันก็เสียหลักหมื่น

มันเป็นการคบเพื่อทำพิธี

อันนี้แค่ค่าทำพิธีนะหลักพันไม่ก็หลักหมื่น

มอบเงินให้เทศกาลนู่นนี่นั่นโน้นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิคเนต
มอบเงินให้หมอดูในเทศกาลต่างๆเช่นวันเกิด

ตั้งแต่ต้นปีหกห้าจนถึงปัจจุบันนี้
เกือบสองปีเนี่ย
ล้านบาทหมดไปกับหมอคนนี้
นี่ทำโอ้โห

และเธอบอกรู้มาว่ามีผู้หญิงคนอื่นถูกหลอกแบบเดียวกันเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าร้อยราย มีรายหนึ่งท้องด้วย
แล้วเขาก็ดึงเราไปข้างหลังห้องดูดวง

เหมือนเริ่มแบบจะต้องทำอะไรอย่างนั้น
เหมือนก็เริ่มมีอะไรกันในวันนั้น
เขาก็บอกว่าเออต้องทำอย่างนี้แหละ

อย่างน้อยแฟนเราก็กลับมาอย่างนี้
เอ่อด้วยภาพลักษณ์ของเขานะคะ
แล้วก็เป็นรูปถ่ายที่เขาถ่ายกับพวกดารา
ทำให้เราแบบดารายังมาดูเลยอะ

มาได้ข้อมูลจากพี่คนที่เคยทำงานกับเขาอะค่ะ
มีการแบบว่าสับเปลี่ยนผู้หญิง
คือสับตารางว่าลูกศิษย์คนนี้จะมากี่โมงกี่โมงกี่โมง
ก็คือสลับกันเข้าห้องนั้นห้องนอนของเขา

เธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าหมอดูคนนี้เนี่ย

มีเมียค่ะสามคน

เป็นเมียดีกรีนางงามระดับท็อปไฟฟ์สุดท้ายเวทีนางสาวไทย

ซึ่งเมียคนนี้หลบหนีไปพร้อมกับหมอพร้อมกับเลขาอีกหนึ่งคน
เธอก็เลยเชื่อว่าเมียทั้งสามคนน่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
มีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยนะ

ดูคนนี้จะหลอกล่อให้เอารถมาจำนำ
พอเอาเงินมาถ่ายก็ไม่ยอมคืนรถให้
บ้านของเมียหมอที่เป็นอดีตนางงามเนี่ย

ก็ไม่เจอหมอดูที่ถูกกล่าวอ้างแต่ว่าเจอตำรวจกับฝ่ายปกครองที่ลงไปตรวจสอบเหมือนกัน
เขาบอกว่าหมอดูคนนี้เป็นอดีตประหลัดเทศบาลตำบลวังโพค่ะ
หลังจากนั้นนายอำเภอท่าม่วงก็มาร่วมตรวจสอบด้วย
แต่อย่างที่บอกว่าก็ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เพราะก็ไม่รู้ว่าผู้เสียหายไปแจ้งความหรือยัง

แต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งเขาด้วยนะ

มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอโอ้โหมันจะเชื่อกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อืม เออ ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาบอกว่าสำนักเนี่ยก็มีลูกศิษย์ของหมอดูคนนี้มาหาเยอะเลยล่ะ
ยิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเพียบเลย
แต่เอาจริงไม่เคยเห็นตัวหมอดูคนนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นหมอดูคนนี้มาแจกข้าวของข้าวสารให้ชาวบ้านอยู่บ้างเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจเข้าไปที่วัดวัดหนึ่งนะคะที่ตะบนท่าม่วงนี่แหละ

นิมนต์พระรูปหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีบวชมาเจ็ดพันศา
เป็นพระที่หมอดูคนนี้มักจะนิมนต์ให้เข้าไปสอนนั่งกรรมฐานที่สำนัก

พระรูปนี้ก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องกับเรื่องไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
แต่ว่าหมอดูคนนี้เปรียบเสมือนญาติก็เลยช่วยเหลือกัน
ถึงเวลาเนี่ยเขานิมนต์อัตมาไปนำสวดมนต์เช้าเย็นอัตมาก็ไป

หมอดูคนนี้เคยมาบวชที่วัดได้หนึ่งพันศา
แล้วก็เป็นคนทำขาเทียมให้ด้วยราคาแปดหมื่นกว่าบาท
เพราะว่าพระท่านเคยเดินบินทบาท
แล้วไม้ตำเท้าจนเป็นแผลติดเชื้อแล้วต้องตัดขาทิ้ง
หมอดูคนนี้เป็นคนทำขาเทียมให้
ถึงเวลาก็นิมนต์ไปนำสวดมนต์

ไปให้ความรู้เรื่องการสมาธิไหมครับ

ที่ผ่านมาเรามีรู้เรื่องเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ก็มีก็สอดได้ฟังจากหลวงพ่อมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย

ที่ผ่านมาเราสังเกตอะไรมีคนเข้ามาเยอะแยะไหมครับ
ก็มีคนเข้ามาดูหมอแต่เราก็ไม่ได้สนใจ
เพราะว่าถึงเวลากรรมฐานเราก็เข้ากรรมฐาน

ตอนนี้หลวงพี่รู้ข่าวตรงนี้หลวงพี่ตกใจไหมครับ

ไอ้ที่เขาว่าพี่เป็นสมุนเขาเป็นลูกน้องนี่ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่

เอาเบื้องต้นที่สำนักของหมอดูคนนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ย
ทีมข่าวก็แวะเวียนไปหลายครั้งแต่ไม่เจอใครเลยนะคะ
มีรถวิ่งเข้าออกเหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นคนเข้าออกเลยค่ะ

เบื้องต้นผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยแนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ย
เอาพยานหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดกับหมอดูรายนี้นะคะ
ก็ต้องรอฟังทางฝั่งนั้นเขาชี้แจงด้วยนะ
ใช่คือเคสแบบนี้มันหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะที่เราได้อ่านข่าวกันมา
ส่วน คนดังคนมีชื่อเสียงที่ไปมีรูปถ่ายปรากฏอันนั้นเขาก็ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แต่ว่าคือมันแค่มีรูปถ่ายคู่กันอยู่ที่นั่นเฉย นะคะ